คุณผู้ชมต้องบอกว่านี่เป็นค่ำคืนที่ห้าแล้วนะคะ
ที่บรรดาศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะคะรวมไปถึง
คนที่เคารพแล้วก็รักพ่อดมชวนชื่นค่ะ
เดินทางไปเคารพศพที่วัดนวลจันทร์นั่นเอง
ต้องบอกว่าวันนี้ค่อนข้างทุลักทุเลกันหน่อย
เพราะว่าฝนตกกระหน่ำตั้งแต่ช่วงเย็นกันเลยค่ะ
แต่ก็ยังคงมีญาติมิตรคนรักพ่อดมนะคะ
ใส่ชุดสีชมพูมาไว้อาลัยกันแน่นวัดเช่นเคยค่ะ
ในคืนนี้ค่ะแจ๊ดชวนชื่นลูกชายคนสุดท้องนะคะ
แล้วก็เป็นคนพาพ่อดมมาอยู่ในวงการในช่วงท้ายของชีวิตด้วยนะคะ
มาอยู่ในวงดนตรีของพี่แจ๊ดเนี่ยค่ะ
แม้ว่าฝนจะตกหนักนะคะแต่ว่าพี่แจ๊ดเองก็ยืนยันว่าจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะ
จะให้คนที่มาร่วมงานได้มีความสุข
แล้วก็มีความรู้สึกสนุกสนาน
แล้วก็จะได้คิดถึงพ่อดมในตอนที่มีชีวิตอยู่ด้วยนั่นเอง
แล้วก็ยืนยันว่าให้พี่ชายคนโตเนี่ย
ที่หน้าเหมือนพ่อดมเนี่ยมาเล่นแทนในงานด้วยค่ะ

เยอะ แล้วมาเยอะแบบไม่กินข้าวมาด้วยนะ
เขากินของเราหมดหมดก่อนตลอดเลย ผมมาผมก็

ก็ตามสไตล์พี่แจ๊ดชวนชื่นเขาค่ะ
คุณผู้ชมคะจัดเต็มแค่ไหนดูได้จากภาพกันเลยค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าฝนค่อนข้างตกถล่มมากเลยนะ

แต่พี่แจ๊ดแล้วก็สมาชิกวง

ทำตามคำขอที่คุณพ่ออยากทำให้ทุกคนยิ้ม
ร้องเพลงโชว์ในสาราหน้าโรงศพของคุณพ่อดมนั่นเองค่ะ
นี่คืองานศพแต่ว่าทำตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อดมชวนชื่นนะคะ
คุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นว่าคนในวงการเนี่ยรักคุณพ่อขนาดไหน

รวมไปถึงเป็นศิลปินตลกที่สร้างเสียงหัวเราะมาได้อย่างยาวนานนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็จะอยู่ในใจพวกเราทุกคนตลอดไปนะคะ
บันเทิงไทยรัฐค่ำคืนนี้ค่ะก็เลยขอนำเสนอบทเพลงนะคะ
ที่พ่อดมเนี่ยได้แต่งไว้ให้กับพี่จิ้มชวนชื่นร้อง
เมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าจนถึงตอนนี้
ก็ยังไม่ได้มีการบันทึกเสียงกระทั่งพ่อดมนั้นจากไปนะคะ
เพลงนี้ค่ะพิษรักพิษณุโลกนะคะ
ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันพี่จิ้มจะร้องให้เราฟังนะคะ
เพื่อพ่อดมนั่นเอง นะคะค่ำคืนนี้ค่ะใช่ค่ะ
เราขอแสดงความเสียใจให้กับพ่อรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ